เราไปดูความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์สำคัญ
คนไทยจะได้ร่วมกิจกรรมไบท์อุ่นไอรักนะคะ

ก็เลยมีโอกาสได้ไปสำรวจเส้นทางรอบเกาะรัตนโกศิลป
ว่ามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรแล้วบ้างนะคะ
พบว่าตอนนี้ความพร้อมนี่เป็นไป คืบหน้าอย่างมากนะคะ

รถจักรยานทั้งคันเล็กคันใหญ่ก็วางเรียงรายท่ามกลางดอกไม้

เป็นเส้นทางปั่นจักรยานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัตนโกศิลป์หรือใบ้อุ่นไอรัก

โดยเฉพาะจุดสำคัญรอบเกาะรัตนโกศิลป์
ซึ่งตอนนี้ก็ปรับปรุงซ่อมแซมพื้นผิวเส้นทางปั่นจักรยาน
แล้วมีการขีดสีตีเส้นติดตั้งสัญญาณจราจรต่าง
รวมถึงปรับภูมิทัศน์ให้แต่ละพื้นที่นั้นสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้น
ที่สำคัญก็คือคำนึงถึงความปลอดภัย
ของนักปั่นจักรยานทุกคนเลยค่ะ
ก็ได้มา เห็นบรรยากาศ สถานที่วัดต่าง
แล้วก็เส้นทางที่ได้เลือกไว้ก็เป็นเส้นทางของประวัติศาสตร์ด้วย
ก็อยากให้เชิญพี่น้องชาวไทยได้ปั่นร่วมกับท่านพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
การปั่นจักรยานจากสวนดุสิตเนี่ยไปคลองลัดโพเนี่ย
มันเป็นการต่อเนื่องของราชการที่เก้าไปถึงราชการที่สิบ
แล้วมันก็จะเป็นประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัฐนาโกศิลป์
ให้ประชาชนได้รู้ว่าในยุคของรอยต่อของรัชกาลที่เก้า
ไปราชการที่สิบเนี่ยมันมีกิจกรรมที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชน

เป็นเสียงของนักปั่นนะคะ
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของเส้นทางในการปั่นจักรยานเนี่ยนะคะ
ก็คือจากลานพระราชวังดุสิตจนถึงสวนสุขภาพลัดโพ
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ
ระยะทางไปกลับเนี่ยรวมๆแล้วก็คือ สามสิบเก้า กิโลเมตร
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางกรมทางหลวง
ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะในส่วนของสถานที่ต่างก็มีความพร้อมนะคะ
ส่วนของนักปั่นเองหลายคนตื่นเต้นที่จะได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการฟิตซ้อมร่างกายกันอย่างเต็มที่
ก่อนที่วันที่เก้าธันวาคมนั้นจะได้ปั่นกันจริงๆในพื้นที่นะ คะ ใช่
ก็เก้าธันวาคมเป็นวันจริงแล้วก็สองธันวาคมเป็นวันซ้อมใหญ่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
เน้นย้ำนะว่าจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวก
การให้บริการกับประชาชนที่เข้าร่วมพิธี
เสมือนจะเป็นหนึ่งแขกเป็นแขกคนหนึ่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทีนี้มีสิ่งที่ทางด้านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะคะ
ฝากเน้นย้ำมาถึงเรื่องขั้นตอนในการรับมอบสิ่งของพระราชทานนะคะ
ใช่ค่ะประชาชนทุกคนนะคะที่จะไปรับสิ่งของพระราชทานทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่สนามสุพัชลาไสย
สำคัญนะคะจะต้องเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
ก็คือนำไปลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนในส่วนแรกก่อน
จากนั้นนะคะก็ผ่านจุดคัดกรองในพื้นที่ต่างนะคะ
แล้วก็รับสิ่งของไปซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศสดได้นะคะ
แต่ที่แน่ๆคือการรับของพระราชทานวันนี้แล้วก็
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดด้วยว่าเอ๊ะแต่ละกลุ่มเนี่ย
รับช่วงไหนเวลาไหนบ้าง เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้แล้วเป็น ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบโมงนะคะ